ได้กรุณาทำให้เกิดดีลนี้ขึ้นได้นะครับเพราะจริงจริงแล้วก็ทางเอ่อ
บุรีรัมย์นะครับก็สามารถที่จะขายธีราทรไปให้สโมสรไหนก็ได้
เพราะด้วยคุณภาพแล้วเป็นกัปตันทีมชาติอย่างนี้
ทุกคนก็คงอยากได้นะครับผมก็เชื่อว่าคงจะมีหลายๆสโมสรที่ที่
คุยเหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณที่เอ่อ
อันหนึ่งที่ให้อุ้มเนี่ยสามารถซ้อมได้เลยนะครับ
ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อ ทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ
มวลชนทุกท่านนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับนะฮะ
น้องอุ้มครับธีราทรนะครับก็ เข้ามาสู่ทีมอ่า
เอส ซี จี เมืองทองของเรานะครับก็ ผมในฐานะโค้ชเนี่ย
ก็รู้สึกแฮปปี้อยู่แล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้ว
ที่ที่ได้นักเตะคุณภาพอย่างอุ้มมาแล้วก็ เป็นถึงกัปตันทีมชาติไทยด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกเรื่องของศักยภาพและคุณภาพอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ผมก็หวังว่าอุ้มจะมาเติมเต็ม
แล้วก็จะมาทำทีมให้เมืองทองเราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ
ก็ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับวันนี้ก็พวกเราทุกฝ่าย happy ครับ
สโมสรแล้วก็พี่แบนนะครับที่
ทำให้ดีลครั้งนี้เกิดขึ้นครับ แล้วก็
ที่ต้อนรับผมในการที่มาเล่นทีมนี้ครับ
เห็นไหมฮะที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเจ้าตัวในถนัด
เตะมากกว่าจะมีถามคำถามอะไรเกี่ยวกับการมาเป็นสมาชิกใหม่

ผมว่ามันเป็นวิถีฟุตบอลมากกว่าครับที่ทำให้ผมตัดสินใจมาที่นี่ครับ
อืมครับ เป็นวิถีของฟุตบอลนะฮะ นี่คือฟุตบอลอาชีพ
ครับ ผมคิดว่าเมืองทองเป็นทีมอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ
แล้วก็ผมต้องการความท้าทายใหม่ให้กับตัวผมด้วยครับ
แล้วก็เมืองทองเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ครับ

ก็ ก็ทุกทุกคนก็ รู้อยู่แล้วว่าว่า เป็นการดิวมาที่นี่ครับ
ก็เป็นการเรียกว่าคุยกันในเรื่องของการยื่นข้อเสนอนะครับ
หลังจากยื่นข้อเสนอแล้วบุรีรัมย์พิจารณาก็กลับมาตกดีลได้ตกลงกัน มีความพอใจกันทั้งสามฝ่ายนะ

ก็รู้สึกอบอุ่นครับ
ก็ ทุกคนให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ ผมก็ได้กลับมาอยู่กับ ครอบครัวด้วยครับ แล้วก็ เป็นการที่ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่ ตอนแรกแล้วที่จะมาเล่นที่นี่ครับ
แต่ก็มันมีก็มีเหตุที่ต้องไม่ได้มาครับก็ครั้งนี้ได้กลับมาก็รู้สึกดีใจครับ ครับ

แสวงหาความท้าทายหรือว่ายังไงครับ
ครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็น
เป็นเพราะผมอยากมีความท้าทายใหม่ครับ
ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยก็
เคยแล้วก็ อยากจะพาสโมสร
เมืองทองประสบความสำเร็จครับ ครับ นอกจากมีเพื่อนที่เล่นทีมชาติแล้ว
เนี่ยยังมีเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่นะครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
เล่นกันมาตั้งแต่ระดับเยาวชนทีมชาติกันต้องบอกว่าอยู่ในทีมนี้มากมาย
เหลือเกินนะครับ เหมือนกลับบ้านแล้วคืนสู่เหย้าครับ อ่านะฮะ
ผมจะไม่พยายามครับ แต่จะทำให้สุดความสามารถกับสโม
เชิญครับ
ครับผมเชื่อว่ามัน
มันเป็นเกมฟุตบอลอยู่แล้วครับ เขาก็เชียร์ใน เก้าสิบ นาทีในในการที่
เออมีบัฟกันในสนาม ครับ
ครับผมคงไม่ไม่ไปแย่งน้องแน่นอนแล้วก็
ผมก็คงต้องแล้วแต่ทางทีมที่จะให้เบอร์อะไรครับ แล้วก็ ครับ
ส่วนผมไม่ได้มาแย่งบาสด้วยครับก็ผมสามารถเล่นด้วยกันกับบาสได้ครับ
แน่นอนครับ อืมครับอาจจะเป็นสองสองก็ได้ครับ
ขึ้นไปอีกสักสองหนึ่งนะฮะ ครับ
ครับก็อย่างที่บอกไปครับก็จะไม่พยายามจะทำสุดความสามารถที่ผมมี

ครับ ครับก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรครับก็ก็ยังรักกันดีครับ
ผมก็เคารพในพ่อเนวินแล้วก็แม่ตายเหมือนเดิมครับ
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีสำหรับผมเหมือนเดิม
แล้วก็อย่างเช่นการงานแต่งก็ยังเป็นชื่อเป็นประธานเป็นชื่อเขาอยู่อยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ นะฮะเป็นคำตอบที่ชัดเจนตรงนี้ครับ ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรครับ
มีใครจะถามถึงอนาคตนะครับของทางธีราทรบ้างไหมฮะ
หรือจะถามผู้บริหารสโมสรก็ได้มีอะไรครับ ครับ
ก็ไม่มีครับคือด้วยความที่เราเป็นทีม
ใหญ่ทีมหนึ่งของเมืองไทยเนี่ย แล้วก็เรามีรูปแบบการทำงานที่เป็น
ในเมืองนอกเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ดีของนักฟุตบอลที่ใครก็ตามที่ได้เข้ามาอยู่กับเราเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะเติบโตถ้าเกิดว่าเขาทำได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ก็คงมีหลายคนที่อยากจะมาอยู่กับเราอันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
สี่ปีครึ่งนะฮะ ครึ่งนี้เพราะว่าเราเพิ่งเรามีเลขสองมาเนี่ย ครับ
โอเคครับขอขอขอแก้ข่าวจากวันก่อนก่อนนะเพื่อไม่ให้น้องที่อุ้มเข้าใจผิด
เพราะว่ามีหลายสื่อที่ลง ลงข่าววันนั้นที่ผมสัมภาษณ์ไปว่า ไม่การันตีตัวจริงอุ้ม
ซึ่งในคลิปข่าวที่สัมภาษณ์วันนั้นไม่มีเลยนะอย่าอย่าอย่าทำให้น้องเข้าใจผิดนะ
ด้วยคุณภาพของธีรทรด้วยตำแหน่งกัปตันทีมทีมชาติด้วย
มันไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่ใส่อุ้มเป็นสิบเอ็ดตัวแรก
ผมก็บอกว่าผมจะมาปรับแท็กติก แล้วผมจะดูว่าจะจะหมุนตำแหน่งกันยังไงนะฮะในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของแท็กติกครับผม
ก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะถ้าใครไปฟังคลิปดูได้
ได้โอกาสนะครับคือจริงมูลค่าตลาดขึ้นเนี่ยมันก็ดีในแง่ของ
ส่วนเรื่องเรื่องการเพิ่มทุนอันนี้เรายังไม่ได้คุยกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยอยู่ใน โครงการ
เนื่องจากว่าสัดส่วนที่ถือกันอยู่ปัจจุบันก็ happy ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
แต่เรื่องมูลค่าของ การเป็นสปอนเซอร์อะไรต่างเนี่ย
ผมว่าในอนาคตมันก็ต้องขยับตามสถานการณ์นะครับ
เนื่องจากว่าสโมสรมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็มีความสำเร็จมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะหารายได้เพิ่มขึ้นจาก ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเหมือนกันครับ
ในสาย connection ของเราเนี่ยเรา เรามั่นใจว่ามีความเป็นไปได้เหมือนที่เราทำให้มุ้ยนะฮะ
ซึ่งคุณภาพของเขาเนี่ย ในถึงขนาดที่ว่าในการจัดฟุตบาทเขาแสดงว่า
ในบรรดานักฟุตบอลต้องไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคนในเอเชียเนี่ยนะครับ
แต่คงจะไม่ใช่ในช่วงนี้เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้เขาเยอะ ข้างล่างพอยังครับ

กา ขอนี้ด้วยครับ เอาครับ ข้างหน้าถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็ก้มนิดนึงครับพอดีเรามีข้างหลังเขาสดเลยครับ ข้างหน้าเรียบร้อยนะครับขอ เรียบร้อยแล้วบอกเลยนะครับ เราจะมีภาพในสนามนะครับ โอเคไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละครับอุ้มเดี่ยวนะครับอุ้มจะถือนะครับเสื้อ นี่ครับ

ข้างหลังได้ยังครับได้ยังครับ เรียบร้อยครับ มาพี่เดียว รู้สึกของผมที่ย้ายมาในตอนนี้ครับก็

แต่จะทำสุดความสามารถของผมที่มี